มาดูเรื่องของเทศกาลสงกรานหลายท่านก็เริ่มเดินทางกันแล้วนะคะ
วันนี้กรุงเทพก็เริ่มโล่งแล้วระมัดระวังก็เตือนกันตลอดค่ะ
บนท้องถนนนี่อุบัติเหตุเยอะจริง
อย่างเหตุการณ์นี้รถมอเตอร์ไซค์ขี่สวนเลนค่ะก็ปรากฏว่าถูกรถกระบะเฉียวชนค่ะ
คือดูจากตรงนี้มันเหมือนจะไม่น่ามีอะไรเกิดขึ้น ตรง

อ่ารถก็โล่งฮะแต่มันไม่ใช่ช่องทางของเขานะ
เพราะฉะนั้นรถที่มาบางทีเขาอาจจะทำความตรงนี้เขามากลางเลนเลย

มากลางเลนเลยอะ โอ้โห คือจะว่าประมาทหรือไม่รู้หรือยังไง นะคะ ผมว่าไม่
ไม่ได้มาไหลทางด้วยนะมากลางเลนเลยอะ
เนี่ยค่ะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ
คือก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะ

เขาโพสต์ออกมาแล้วภาพนี้เป็นภาพจากรถกระบะ
ที่จับภาพตอนที่เกิดเหตุไว้ได้ชัดเจนเลย
ขี่สวนเลนขึ้นมาประจันหน้ากันกับรถกระบะเลยเฉียวนะคะ
เฉียวแล้วก็ผ่านหน้ากล้องไป
คุณกิติศักดิ์รอบแคว้นค่ะ
อาสาจราจรตำรวจทางหลวงมุกดาหาร
บอกว่าตรงจุดนี้ก็คือแถวบ้านศรีมงคล
ตำบลคำชะอีมุกดาหารค่ะ

จังหวะที่เห็นรถมอเตอร์ไซค์เขาพยายามหักหลบแล้ว
แต่เราก็เห็นถนนจะหลบไปไหนหลบก็ไม่พ้นนะคะ
ก็เลยเกิดเหตุการณ์เฉียวชนกันแบบนี้
นายสิริชัยสุวรรณไตค่ะคนขี่รถมอเตอร์ไซค์
บาดเจ็บสาหัสค่ะก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลมุกดาหาร
แล้วเดี๋ยวยังไงก็คงจะต้องนัดกันเข้าให้ปากคำต่อไปค่ะ